แต่ว่าที่ต้องเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงลูกค่ะคุณ
ช่วงนี้กลับมาเปิดเทอมแบบเต็มที่กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมหลาน
โรงนักเรียนเขาก็ไปโรงเรียนกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้ปกครองก็สบายใจแต่คุณครูค่ะ
บางทีเนี่ยเลิกเรียนแล้วเนี่ยเด็กยังไม่ยอมกลับบ้าน
อยากเล่นกับเพื่อนต่อแต่คุณครูเนี่ยอยากกลับบ้านใจจะขาด
คุณครูเขามีวิธีจัดการเรื่องนี้ยังไงไปดูค่ะ

กลับบ้านได้แล้วพ่อแม่ให้อภัยแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ค่อยมาสนุกต่อนะคะ กลับบ้านได้แล้วค่ะ

กลับบ้านได้แล้วค่ะเด็กๆกลับบ้าน
ที่นี่โรงเรียนหรือว่าผับครับ

โอ้ครูมาแบบ แนวดีเจนะ

คือคุณครูคะคุณครูมาเป็นดีเจรถบั๊มเลยค่ะ
แหมดิฉันอาจจะอยากจะขึ้นไปปรับไฟให้เหลือเกินตอนนี้นะคะ
คือครูยุคนี้สมัยนี้เขาเข้าใจแล้วเข้าถึงเด็กนักเรียนนะ
คือเป็นวิธีการที่คุณครูเอาไว้เรียกนักเรียน
ให้กลับบ้านช่วงเลิกเรียนเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก

อะไรแบบนี้นะคะ
คือนักเรียนบางคนเนี่ยติดลมคุณชนะดิฉันว่าคุณเป็น
คุณจะไม่ชอบกลับบ้านตอนเลิกเรียน
ไม่เตะบงเตะบอลคุณก็วิ่งเล่นกับเพื่อนถูกไหม

หน้าที่ของเขาคือต้องส่งเด็กกลับบ้านให้เรียบร้อยก่อน
จะกลับบ้านได้คุณครูก็อยากกลับบ้าน

กลับนะจ๊ะพ่อแม่รออยู่
พรุ่งนี้ค่อยมาสนุกกันใหม่